ตอนนี้ที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงมีจิตอาสาเป็นจำนวนมากนะคะ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไป
จนทำให้ตอนนี้ค่ะมีการตั้งศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร
เพื่อให้การทำงานเป็นระบบและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น

ประชาชนจากทั่วสารทิศร่วมเดินทางมาเป็นจิตอาสาในส่วนต่างๆ
หลังมีการเปิดรับอาสาสมัครเพื่อเข้ามาช่วยเหลือในด้านงานต่างๆ
และคอยอำนวยความสะดวกให้กับพระสกนิกรที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า
โดยมีการตั้งศูนย์ประสานงานภายในหอประชุมศรีบุรพา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ซึ่งพบว่ามีประชาชนเดินทางมาเป็นจิตอาสาจำนวนมาก
วันนี้ตั้งใจมาเหมือนรู้สึกว่าพ่อหลวงเหนื่อยเพื่อเหนื่อยเพื่อเรามามากแล้วค่ะ
ก็อยากทำเพื่อท่านบ้างค่ะ

คือคนไทยทุกคนก็มีความรู้สึกว่าตัวเองควรจะทำอะไรที่เป็นความดี

นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำจิตอาสาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยนะคะเรามีความรู้สึกว่า
เห็นคนไทยด้วยกันร่วมกันทำความดีมันยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะมาช่วยกันนะคะก็สมัครมาได้นะคะ
โดยประชาชนที่เดินทางมาเป็นจิตอาสาพบว่ามีตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่

คือต้องการแสดงออกถึงความจงลักษ์ดี
และอยากทำความดีถวายให้กับพระองค์
ที่ทรงเหนื่อยมากว่า เจ็ดสิบ ปีเพื่อพระสกนิกรชาวไทย
และในขณะนี้มีประชาชนร่วมเป็นจิตอาสาจำนวนมากกว่า สองพัน คนต่อวัน
และยังพบว่ามีการทำงานอย่างเป็นระบบ
เนื่องจากมีการลงทะเบียนและแบ่งหน้าที่ชัดเจนตามความถนัดของแต่ละคน
ก็จะมีงานในส่วนของการให้บริการประชาชนนะครับ
ในเรื่องของจุด รับของบริจาคแล้วก็ส่งของบริจาคนะครับแล้วก็
ส่วนที่สองคืองานฝ่ายจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมก็คือเก็บขยะรอบสนามหลวงนะครับ
ส่วนอื่นก็ตอนนี้ที่มีทำอยู่เรื่อยก็มีการทำบัตรคิวที่ต้องใช้ในงาน ช่วงที่ประชาชนได้เข้าไป เคารพพระบรมศพนะครับผม แล้วก็
ส่วนอื่นก็จะเป็นงานทั่วไป โดยเราจะมีป้าย ป้ายลงทะเบียนนะครับ
ให้กับ ให้กับ อาสาสมัครที่มาซึ่งก็ทำให้ทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทราบว่าอ๋อคนนี้เป็นอาสาสมัคร
เขาก็จะสามารถเชื่อถือได้ด้วย
นอกจากนี้ยังมีการนำเอาแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เรื่องวิทยุสื่อสารมาปรับใช้ในการควบคุมประสานงาน
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับภาคประชาชน
สามารถแจ้งเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นโดยรอบสนามหลวง
เช่นพบผู้ป่วยหรือประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ
ก็จะใช้วิทยุสื่อสารแจ้งมาอย่างเจ้าหน้าที่ทันที
โดยใช้นักวิทยุสมัครเล่น

เราก็เห็นว่าในเรื่องงานที่ถวายอะไร
เป็น วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ และพวกเราก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่จะต้องมาช่วยมาทำงานอะไรเป็นการตอบแทน
มีต่อกิจการวิทยุอาสาสมัครมาตั้งแต่สมัยต้นนะครับ
บริเวณโดยรอบสนามหลวงจะมีนักวิทยุสมัครเล่นกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ซึ่งนักวิทยุสมัครเล่นหรือประชาชนทั่วไป
ก็สามารถมาลงทะเบียนเพื่อรับบัตรประจำตัว
สำหรับการเป็นจิตอาสาเพื่อทำความดีตอบแทนพระองค์ท่าน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการทำความดีที่ประสบกนิกรชาวไทยร้อยดวงใจเป็นหนึ่ง
เพื่อถวายต่อองค์พระประมุขที่สถิตอยู่ในหัวใจคนไทยไปตลอด
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน